อีกหนึ่งเรื่องที่ขอเตือนไว้ไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะมีเว้นไม่จ่ายค่าทางด่วน แต่การตั้งด่าน เขา ไม่เว้นนะคะอืม อ๋อก็ มีครับ
คือถ้าคุณรู้ว่าคุณจะดื่มแอลกอฮอลอย่าขับรถคือผู้ชายคนนี้ค่ะแต่เขามีข้อโต้แย้งนะเขาขับรถไปเจอด่าน

พี่มันไม่มีอะไรแล้วเมาแล้วมาตั้งด่านได้ไง พี่ไม่ได้เมาเมาอะ ไม่ได้เมา ไม่กูกูยังไม่ส่งลูกเลยลูกกูรออยู่เนี่ย ลูกกูพ่อกูก็รออยู่ มืดอยู่แล้ว ใจเย็นใจมันเมา เมาตั้งด่านใจเย็นเหรอ เขาจะตรวจเยี่ยวเยี่ยวไม่ออก
ผมไม่รู้หรอกมัน เมา กับ กองปราบปรามกูก็งงเนี่ย
เมาตั้งด่านได้ไง โอ้โห

ไง เอาเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน ไม่ถ่ายเอาลง

นี่เห็นไหม

เนี่ยไปเลยเนี่ยถ่ายเลยถ่ายถ่ายแล้วเอาลงด้วยนะ
มันเมามันมาตั้งด่านได้ไงเนี่ย

ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเป็นคำหยาบคายนี่ผมเพื่อนเล่นคุณเหรอ
เขาบอกผมก็ไม่รู้อะแต่ไอ้นั่นมันเมาอะคุณปล่อยมาตั้งด่านได้ไง
สุดท้ายแล้วคลิปนี้ก็ถูกลงโดยผู้ชายคนนี้แหละ
คนที่กราดเกรี้ยวนี่แหละว่าเจ้าหน้าที่เมาแล้วมาตั้งด่าน

ลงในติ๊กต๊อกค่ะใช้ชื่อว่าพ่อค้าใจดีสองแปดศูนย์นะคะ
เขียนข้อความบอกว่าข้าราชการไทยเมาแล้วตั้งด่าน
ซึ่งหลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
ทั้งคลิปเนี่ยยังดูไม่ออกว่าคนไหนที่เมาและคนไหนที่ไม่เมา
คือยังหาไม่เจอว่าเขาหมายถึงคนไหนที่บอกว่าเมาแล้วมาตั้งด่านคือคนไหน

แต่หลายคนบอกว่าดูทรงมีพิรุษอยู่นะ
มันจะไหว้สวยรวยกระเช้าไหม
บางคนก็บอกว่าคือคุณยังอยู่ดีไหม

อออารวาสคาด่านขนาดนั้นคุณยังอยู่ดีหรือเปล่า
แล้วคนก็ถามอีกนะคะบอกว่าเอ๊ะจริงแล้วถ้าคุณไม่เป็นอะไรเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหานี่นะทำไมต้องโวยวาย
เขาก็มาตอบกลับเหมือนกันนะว่าเขาปลอดภัยดีไม่ได้ถูกตรวจวัดแอลกอฮอลหรือปัสสาวะ
แล้วถ้าถูกปิดผิดจริงเขาก็โดนตำรวจรวบไปแล้วแหละ

ที่เขาหันไปถามว่าเฮ้ยผมเพื่อนเล่นคุณเหรอ
คนนี้คือนายปติญญาสายเชื้อนะคะเป็นประหลัดฝ่ายความมั่นคงที่อำเภอมวกเหล็ก
เราก็เลยไปถามเขาเรื่องราวเป็นยังไงถามประหลัดหน่อย
ตกลงเรื่องวันนั้นเป็นยังไงเมาจริงไหมแบบไหนยังไง
ประหลัดก็เล่าบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้เขาก็ตั้งด่านกวดขันการจราจรช่วงเทศกาลปีใหม่ตามปกติเนาะแล้วก็เรียกคนขับคนนี้มาตักเตือนเพราะว่าเขาเนี่ยขับรถไม่ติดแผ่น
ทะเบียนซึ่งมันผิดกฎหมายใช่ไหมล่ะแล้วก็เลยขอตรวจปัสสาวะแล้วก็วัดปริมาณแอลกอฮอล์ตามหน้าที่
จากนั้นก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยโดนอารวาสมาขนาดนั้น
แล้วก็เลยมีการแจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบด้วยค่ะ
ผมก็เข้าใจอยู่ว่าว่าเขาเนี่ยเสียเวลาแต่ทางเราก็ปฏิบัติหน้าที่นะพี่ ครับ ทีเนี้ยปรากฏว่ามันมีกรกรณีที่พาดพิงว่าว่าว่าทางเจ้าหน้าที่เราเมาใช่ไหมครับ กับเบื้องต้นผมก็ไม่ไม่ไม่ไม่ปรากฏนะครับ ไม่ปรากฏว่าเมา ผมก็ดูอยู่ว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ที่เมา ครับ ใช่ครับครับผม
ไม่มีก็ยืนยันนะครับว่าไม่มี
เจ้าเจ้าตัวนี่เขาเขาเอ่อโดนมีข้อหาอะไรบ้างไหมครับ เมาไหมครับ
ก็เบื้องต้นนะครับผมผมไม่ได้มีอำนาจตามพรบจราจรนะครับ
ผมก็ผลักผลักให้ตำรวจตำรวจก็รู้สึกว่าตำรวจจะได้ว่า
กล่าวตักเตือนเรื่องการไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไป
ส่วนคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง

เอาไว้แล้วก็เอาใช้เป็นหลักฐานแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้
ข้อหาก็อย่างที่หลายคนเข้ามาคอมเมนต์เตือนกันนั่นแหละค่ะ
ข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็กระทำผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะ
ก็คือการโพสต์คลิปนี้ลงไปในติ๊กต๊อก

โทษเนี่ยคือจำคุกไม่เกินห้าปีหรือไม่ก็ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

เจ้าหน้าที่ก็แจ้งความเอาไว้ที่สภ.มวกเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ